ถ้าคุณผู้ชมจำได้นะคะไทยรัฐนิวส์โชว์เคยนำเสนอเรื่องราวของคุณลุงท่านหนึ่งค่ะ

แกก็ต้องใช้ไม้ค้ำยันแล้วก็นั่งรถนะคะทีนี้บ้านแกเนี่ย
อยู่ตรงกลางที่มีกำแพงของโรงฆ่าสัตว์สร้างล้อมรอบเอาไว้สูงสี่เมตร
ไม่มีทางเข้าและไม่มีทางออก นี่ไงกำแพงเนี่ยล้อมรอบบ้านแกไว้ค่ะ กำแพงนั่นน่ะนะฮะ
ถามว่าเอ้าแล้วคุณลุงท่านนี้เข้าออกบ้านยังไงอะ ครับ
คุณปีนค่ะ ปีนกำแพงสี่เมตรเนี่ยเห็นไหม
เอาบันไดมาวางพาดไว้อย่างเงี้ทำเองด้วยนะอีบันไดไม้เนี่ย
แล้วเนี่ยแกใช้ไม้ค้ำยันข้างนึงแล้วก็ค่อยเขยิบตัวขึ้นไปทีละขั้น
ละขั้นด้วยขาข้างเดียวอะค่ะ ปีนกำแพงสูงด้วยบันไดลิงไม้
ด้วยขาเพียงข้างเดียว อ้าวแล้วไม่มีใครช่วยคุณลุงหน่อยเหรอครับ สิบปีแล้วนะคะ
ก็นี่ไงคะโอ้โหพอเรารู้ข่าวเราก็งงบ้าง
ก็เลยลงพื้นที่ไปดูหน่อยเอ้ยคุณลุงมันเกิดอะไรขึ้นทำไมบ้านมันเป็นแบบนี้
แล้วคุณลุงเข้าออกแบบนี้มาอยู่แบบนี้มาได้ยังไงอะนี่คือลุงหมกนะคะ
หรือว่านายสิริชัยวันคำอายุหกสิบหกปีค่ะกำแพงที่ลุงหมกปีนเนี่ย
เป็นกำแพงของโรงฆ่าสัตว์เทศบาลเมืองสระบุรีซึ่งเทศบาลเนี่ย
เช่าที่ของอบตปากเข้าสารไว้แล้วก็ทำเป็นโรงฆ่าสัตว์
ลุงแกก็ปีนเข้าปีนออกเนี้ยเขาบอกว่าบันไดนี้ต้องเปลี่ยนทุกแบบ

ร่วงลงมาขาแข้งหักไปอีกอะนะคะ
เวลาลุงหมกออกไปข้างนอกพอปีนออกจากบ้านได้แล้วเนี่ย

เราส่งคุณเนติชาวลงพื้นที่ไปที่บ้านลุงหมกนะคะ

แล้วก็จะเจอกำแพงสี่เมตรตั้งตรงานอยู่นี่นี่เห็นไหม

เราให้ลองยืนเทียบความสูงกำแพงดูสิคะ
อย่างที่เห็นสูงเกือบเท่าหนึ่งเหมือนกันนะ
เหมือนครึ่งตัวบวกไปอีกครึ่งหนึ่งของคุณเนติชาว
เราเลยบอกคุณเนติชาวปีนให้ดูหน่อยสิ
เอาคนที่ขาปกติสองข้างปีเนี่ย
มันทุลักทุเลแค่ไหนเอาไหนลอง
คุณเนติชาวบอกเออพี่ครับมันก็ทุลักทุเลอยู่นะครับ
ขนาดผมมีสองขานะร่างกายก็แข็งแรง

แล้วลุงหมกอะแกมีขาขวาข้างเดียว

ตรงจุดที่พาดบันไดเนี่ยข้างล่างดำอะ
มันเหมือนมีการก่ออิดแล้วเอาปูนมาปิดทางเข้าออกเอาไว้ค่ะ

ทีนี้พอข้ามกำแพงเข้ามาได้สภาพบ้านของคุณลุง
บางคนบอกโอ้โหผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าบ้านได้ไหม
เป็นพื้นไม้กระดานยกสูงหลังคามุงสังกษีผูพัง
ฝาบ้านไม่มีข้าวของก็วางกระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างค่ะ
ห้องน้ำเนี่ยลุงแกไปสร้างไว้หน้าบ้านกลางพื้นที่โล่งเลยค่ะ
น้ำกับไฟได้รับความอนุเคราะห์จากโรงฆ่าสัตว์นี่แหละ
เราก็ถามความเป็นอยู่ก่อนลุงลุงลำบากขนาดนี้มันเกิดอะไรขึ้นอะ
ทำไมลุงถึงขาขาด ห้องน้ำ ห้องน้ำที่บอกว่าสร้างอยู่ลานหน้าบ้านอะ คุณครับนี่คือ
อืม คุณผู้ชมนี่คือห้องน้ำที่ลุงหมกต้องเข้าออกทุกวันเนี่ยนะฮะ
เป็นแบบนี้ โอ้โ ฮ อยู่ โล่งๆตรงกลาง หน้าบ้านอย่างนี้เลย
หมวกแกบอกว่าแกประสบอุบัติเหตุมายี่สิบปีก่อนเลยต้องตัดขาซ้ายทิ้ง
แล้วภรรยาแกก็หนีไปมีสามีใหม่ลูกก็ออกไปมีครอบครัว
อยู่ที่นี่คนเดียวตรงนี้เป็นที่เวรคืนกรมสรรพาวุธทหารบก
ก็เลยมีการสร้างกำแพงล้อมรอบแล้วมีกำแพงของโรงฆ่าสัตว์อีก
ที่ลุงหมกเลยกลายเป็นที่ตาบอดอะค่ะเนี่ยคือโดนล้อมไปหมดทุกฝั่ง
ไม่รู้จะไปทางไหนไม่รู้จะออกยังไงเลยนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้จริงโรงฆ่าสัตว์ทำประตูให้ลุงเข้าออกบ้านได้นะ
ครับแต่สี่ปีก่อนอยู่อยู่โรงฆ่าสัตว์ก็ปิดประตู
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมค่ะลองฟังเสียงลุงแกหน่อย
เพราะว่าที่มันเศษอยู่อะครับที่มันเศษอยู่ผมจะปล่อยทิ้งไว้
เพราะว่าเจ้านี้เขาก็เคยมาปลูกไว้ตรงนี้ เออเขามาปลูกใส่ที่ที่ผมอยู่
อย่างนั้นผมก็เลย ลื้อกระต๊อบผมเข้ามาอยู่ที่เขามาปลูกไว้
ก็คือตรงนี้ที่เราอยู่ตรงนี้ ครับถ้าว่าผมอยู่เนี่ยผมก็บอกว่า
มาลืมไม่ได้นะถ้าผมอยู่แล้วอะ อ่า อ๋อ คุณลุงก็กลัวว่าถ้าสมมติคุณลุงไปอยู่ข้างนอก
กับพี่สาวเนี่ยที่ตรงเนี้ยจะถูก ครับผมมันแน่นอนอยู่แล้วอะ
ผมก็ต้องทนลำบากเอาอย่างนี้ ปัญหาก็มีอย่างนี้ครับ
จริงแกมีพี่สาวนะคะลุงหมวกแกมีพี่สาวชื่อป้าหนูค่ะ
ป้าหนูจริงแล้วเนี่ยบ้านก็อยู่ไม่ได้ห่างจากบ้านลุงหมกอะ
อยู่ห่างจากกันไม่ถึงสองกิโลเมตรแต่ลุงแกไม่ยอมมาอยู่กับป้า
เพราะกลัวโดนยึดที่กลัวคนมาลุกล้ำที่ก็ไปคุยกับป้าหนู
ป้าหนูบอกว่าที่ดินถูกกรมสรรพาวุธเวรคืน
ตรงนั้นเป็นที่นาสิบหกไร่ครอบครัวใช้ทำกินมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแล้ว
ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่ที่ของลุงหมกนั่นแหละป้าหนูก็ย้ายออกมาซื้อบ้านอยู่ตรงนี้คนเดียว
ก็เคยชวนหมกมาอยู่ด้วยกันแล้วแหละแต่หมกมันรักอิสระอะ
ก็กลัวจะคนเข้าไปลุกล้ำพื้นที่ก็เลยไม่ยอมออกมาจากพื้นที่ตรงนั้น
เราได้ไปคุยกับสิบตรียอดนายกอบตป่าเข้าสาร
เป็นคนที่ลุงหมกอ้างบอกว่าจะเข้าไปลุกล้ำที่ของลุงนะคะ
ตรียอดบอกว่ากำแพงก็สร้างตามโฉนดมาสิบกว่าปีแล้ว
ไม่ได้ลุกล้ำไปในที่กรมสรรพาวุฒิหรือว่าที่ดินลุงหมกเลย
คือลุงหมกน่าจะอยากทำประตูฝั่งโรงฆ่าสัตว์แหละ
เพราะว่าออกฝั่งนั้นเนี่ยมันสะดวกกว่าออกฝั่งกำแพงในที่ของนายกอบตป่าเข้าสาร

จะสร้างบ้านให้ลุงหมกอยู่ติดกับบ้านพี่สาวนะ
แต่ลุงหมกไม่ยอมก็เลยไม่รู้จะช่วยยังไง
แล้วก็อันนี้จากนายกอบตป่าเข้าสาร

แต่ว่าไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเป็นการส่วนตัวเลย
ไม่มีไม่มี ไม่เคย ไม่เคยไปบุกลุกอะไร
ที่ของเรามีโฉนดเราก็อยู่ในโฉนด โฉนดของเรา
ใช่เรามี หลักฐานเรามีหลักฐานโฉนดเรามี

มันต้องการทุกวันอยากจะให้โรงฆ่าสัตว์เปิดให้เท่านั้น
ทุกวันเนี่ยมีแค่นี้ที่อื่นไม่อยากเดิน

ยังไงเขาเดินอยู่ตรงนั้นที่เขาปีดดีด
เพราะอะไรตัวเราไม่ดีเอง
ต้องนึกอย่างนั้นเขาไม่ปิดหรอก
พนักงานโรงฆ่าสัตว์เองก็บอกว่าตัวเขานี่แหละ
เป็นคนไปเปิดปิดประตูทางเข้าบ้านลุงหมก
เพราะเป็นคำสั่งพอกองสาธารณสุข

ก็กังวลเรื่องความปลอดภัยเลยไปปิด
แล้วก็ไปสร้างบันไดให้ลุงเข้าออกบ้านได้สะดวกขึ้น

ที่บอกว่าให้ลุงเข้าออกบ้านได้สะดวกขึ้นนะคะ
คนธรรมดาสองขาปีนยังไม่สะดวกเลยนะ

วยวายหาเรื่องชาวบ้านเนี่ยเขาบอกจริง
ไม่หาเรื่องใคร มันเป็นอย่างนั้น เหมือนอย่างอวดเก่งเมาแล้วอวดเก่ง ใช่ ฟังฟังส่วนหนึ่งก็น่าจะจาก

สุรานิสัย แล้วคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ยิง ยิงโอ้โห เออเห็นกันได้ ยิงด้วยเหรอคุณลุง อ๋อ

แต่เรื่องการใช้ชีวิตทางเข้าออกบ้านเนี่ย

เบื้องต้นรองนายกเทศมนตรีเมืองสระบุรี

แต่ก็จะต้องให้ประตูนั้นเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับโรงฆ่าสัตว์ด้วย